อีกสักนิดนึงนะคะสำหรับใครที่ต้องเดินทางไปแถวรามคำแหง
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเป็นพิธีซ้อมรับปริญญาบัตร
สัปดาห์นี้รับจริงนะคะ สิบสี่ถึงสิบแปด มีนาคม
เพราะฉะนั้นอาจจะต้องหลีกเลี่ยงการจราจรกันสักเล็กน้อย
แล้วก็เริ่มต้นด้วยเรื่องดีๆ บนโลกโซเชียลเลยทีเดียว
ปกติเวลาขับรถไปเนี่ยเจอถนนที่แบบขรุขระ

คือหลบได้ ก็หลบ อา บางทีหลบไม่ทันกระแทก ค่ะ
แต่กระแทกนี่เจ็บรู้สึกเจ็บปวดมาถึงหัวใจเราเลยนะ

แล้วก็เฮ้ยทำไมรถเป็นอย่างนี้ทำไมถนนเป็นอย่างนี้
แต่คุณแม่ท่านนี้นะคะหญิงสาวท่านนี้เป็นคุณแม่ลูกสอง
เธอไม่ขับผ่านเฉยเธอทำอย่างไรกับถนนที่ขลุขระ

ทำเองเลยกับมือ นะคะ ซ่อม ถนนเองเดี๋ยวนี่ผู้หญิงคนเดียวนะเนี่ย ใช่

เดี๋ยวก่อนกลางถนนนี่น่ากลัวไปไหมอะ
ถูกนะคะก็นิดนึงคือต้องบอกว่ามีคนไปเห็นเธอคนนี้
มานั่งทำถนนแบบนี้ก็เลยถ่ายเป็นทั้งภาพนิ่ง
แล้วก็คลิปวิดีโอออกมาชื่นชมนะคะเขียนแบบนี้เลย
คุณแม่ลูกสองปะถนนที่สะพานใหม่
มาพร้อมกับลูกสาววัยประมาณห้าหกขวบอีกสองคน
นำยางมะตอยมาเทที่เป็นหลุมเป็นบ่อ
เพราะเกรงว่าจะเป็นอันตรายกับผู้ขับขี่ในการใช้ถนนสายนี้
มินถามเธอบอกเธอทำเองซื้อยางมะตอยมาเอง
ใช้เวลายามว่างวันหยุดเสาร์อาทิตย์มาจากงานประจำ
มาทำแบบนี้นะคะ บอกว่าจริงๆแอดมินไม่ต้องถ่ายรูปก็ได้
แต่ว่าเขาก็ขอบคุณในความมีน้ำใจของคุณแม่ลูกสองคนนี้จริง
เทยางมาตอยถนนก็ดูอันตรายนะคะเพราะอยู่กลางถนนเลย
มีรถวิ่งไปวิ่งมาตลอดเธอบอกเธอทำประจำ
เห็นตรงไหนเป็นหลุมเป็นบ่อซื้อยางมะตอยมาทำเองเทเอง
มินก็ฝากด้วยถ้าผู้ขับขี่เห็นเธออยู่กลางถนน
กำลังเทยางมาต่อยช่วยขับรถเบาแล้วก็เพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับ
เหตุเกิดที่สะพานใหม่ชนบุรีนั่นเองนะคะ
ชาวเน็ตก็โอ้โหเห็นแบบนี้ก็แห่กันไปชื่นชมเยอะเลยทีเดียว
ก็บอกว่าส่วนหนึ่งอยากจะให้เป็นตัวอย่างของเด็กแว้นนะคะ
เปลี่ยนจากการซิ่งรถแข่งกันมาทำประโยชน์ต่อสังคมบ้าง
ส่วนหนึ่งก็ได้ถามหาหน่วยงานว่าเอ๊ะขนาดประชาชนคนธรรมดา
ผู้หญิงตัวเล็กคนหนึ่งยังมาทำแบบนี้เลย
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปไหนล่ะจ๊ะแซวกันประมาณนี้นะคะ
นัทเศษสาริมานนะคะรองผู้กำกับจราจรสภ.เมืองชลบุรีบอกว่า
ถนนสะพานใหม่อยู่ในส่วนพื้นที่ดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชนบุรี
แล้วก็เทศบาลเมืองชนบุรีซึ่งเมื่อวานนี้วันอาทิตย์นะคะ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่คลิปนี้แล้วก็ภาพนี้ถูกเผยแพร่เป็นวันหยุดราชการพอดี
ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยยังไม่สามารถติดต่อไปได้นะคะ
ถ้ามีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบกันต่อไปค่ะ

แล้วก็พร้อมกับไฟจราจรและกรวยสีส้มเอาไว้เผื่อซ่อม

มันมาถึงจุดนี้แล้วเหรอ?
ก่อนหน้านี้คนที่ซ่อมถนนเองเราก็เคยรายงานข่าวกันไป
พอสอบถามเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็มักจะได้คำตอบเดิมๆคล้ายๆกันว่า
ทั่วถึงบางจุดก็แบบหลุดไป
คนในพื้นที่ก็ต้องแจ้งไปนะแจ้งไปแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะไปดูแลให้
จะเป็นคำตอบในลักษณะแบบนี้ในทุกกรณี
เอาว่าช่วยกันแล้วกันคนใช้ก็ช่วยบอก
คนที่ดูแลก็มาช่วยกันติดตามข่าวสารข้อมูลอะไรแบบนี้ด้วย
แต่จริงที่เสนอมาบอกว่าอยากให้เด็กแว้นมาลองทำแข่งนี้แบบนี้แทนแข่งรถ